ห้องเช่าเขาก็จะมีหลายหลายห้องไง มีกลุ่มชายฉกรรจ์ค่ะ ครับ
แล้วก็ดูว่ามีใครเสพยาหรือน่าสงสัย
ประเด็นคือเขาหวาดกลัวกัน
เพราะไม่ได้แต่งเครื่องแบบตำรวจ

เหล่านี้เดินเคาะประตูไปทั่วห้องเช่าค่ะแล้วไปเจอห้องห้องหนึ่งห้องเช่านั้นคนเช่าเขากำลังกินข้าวอยู่ไปบอกว่าเขาเสพยาเพราะได้กลิ่นยาเสพติด มีการนำตัวผู้เช่าสองคนออกไปจากห้องเช่าด้วย แล้วถามว่ามีไหมมีกล้องไหมเราจะได้เห็นเป็นหลักฐานว่าเขาพาคนสองคนหือ ครับ ออกไป พี่เจ้าของห้องเช่าบอกว่าเขาถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดออก เลยไม่เห็นจังหวะช่วงนั้นที่พาชายสองคนออกไป อืม
เหตุเจ้าของห้องเช่ารายนี้พยายามเข้าไปแจ้งความที่สภ.สำโรงใต้หลายครั้งนะคะแต่เจ้าตัวบอกว่าตำรวจนั้นไม่รับแจ้งความทำเพียงแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้ที่ปรากฏอยู่ในวงจรปิดเข้ามาพบเพื่อเจรจากันแล้วพี่เจ้าของห้องเช่าเหล่านี้บอกแบบนี้นะคะว่าผ่านมาทุกวันนี้เรื่องอย่างเงียบผมเลยเอาเรื่องนี้มาให้สื่อเป็นกระบอกเสียงครับ

ผู้เช่าคนหนึ่งก็แล้วกันชายอายุห้าสิบสองปีแล้วเขาก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกเคาะห้องด้วย เล่าแบบนี้บอกว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเดินเข้ามาแล้วมาเคาะห้องถามว่าเสพยาหรือเปล่า เจ้าตัวบอกแบบนี้แบบนี้กลัวนะทุกคนกลัวกันหมดการกระทำของกลุ่มชายฉกรรจ์เหล่านี้แล้วพี่คนนี้เขาบอกนะว่าถ้าคุณเป็นตำรวจจริงคุณก็ต้อมาแกล้งเรา อืม งมีหมาย

ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการจริงค่ะ ใช่ค่ะท่านอธิบายแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุมีชาวบ้านไปแจ้งมาว่ามันมีการมั่วสุมยาเสพติดกันแล้วประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ระดมกวาดล้างยาเสพติดและอาวุธปืนในช่วงขอ๋อเป็นตำรวจจริง องการเลือกตั้งก็เลยเข้าไปตรวจสอบ